ที่เรื่องราวดีๆของตำรวจไทยกันบ้างนะคะ

เขาได้ไปทำกิจกรรมน่ารักกิจกรรมหนึ่ง
ชาวเน็ตเห็นก็แชร์ต่อแล้วก็ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

นี่เลยเป็นภาพที่

กำลังตัดผมให้กับเด็กชายบริเวณหน้าห้องขังค่ะ
ถูกเผยแพร่โดยคุณธีรพงษ์พลตรีใน เฟซบุ๊ก กลุ่มเครือข่ายเพื่อนตำรวจนะคะ
ชาวเน็ตเห็นภาพนี้อุ๊ยน่ารักจังเลยแห่ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
โดยร้อยตำรวจโทประยุทธ์วิจารณ์นะคะร้อยเวรบริการควบคุมผู้ต้องหา
สถานีตำรวจภูทรพร้าวจังหวัดเชียงใหม่บุคคลในภาพ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะบอกว่า
เคยเป็นตำรวจชุมชนสัมพันธ์แถวๆตากแม่สอดมาก่อน
ก็เลยมีปัตเตอร์เลียนแล้วก็ทักษะในการตัดผมอยู่บ้าง
ส่วนเหตุการณ์ในภาพเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ขณะภรรยาของผู้ต้องหานำลูกมาเยี่ยมพ่อที่ถูกจับเรื่องอาวุธปืน
เห็นลูกชายของผู้ต้องหาเนี่ยถูกโรงเรียนกล้อนผมมา
ทำนองว่าให้ตัดได้แล้วเป็นการทำโทษยาวเกินไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็เลยอาสาแหมขอหยิบปัตเตอร์เลียนมาตัดให้เรียบร้อยซะหน่อย
เพราะเข้าใจหัวอกเด็กผู้ชายเหมือนกัน อ่า

ถูกฮะครูระเบียบฮะครูรักฮะ ใช่
ก็คือนายตำรวจนายนี้ก็บอกว่าส่วนตัวในวัยเด็กก็
เคยโดนกล้อนผมมาเหมือนกันทำให้รู้สึกไม่อยากไปโรงเรียน

ปรับ แต่งไงปรับแต่งให้ดู สวยงามตำรวจโทประยุทธ์วิจารณ์
ก็ คือโกนให้มันล้นไปเลย ไม่ใช่นะครับ ตัดทรงอื่นนะ ครับ ใช่ค่ะ ใช่ ให้ เศร้า